คุณผู้ชมคะติดตามข่าวสารกันต่อค่ะมาดูข่าวดังในแวดวงบันเทิงแหมมันกลายมาเป็นข่าวใหญ่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้คุณอาเสรีรุ่งสว่างเนี่ยก็ไปที่ไปพบตำรวจ เพราะว่าโดนครูชลธีเนี่ยฟ้องเรียกค่าเสียหายอืม
ล้านก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยแหละค่ะนักข่าวของเราเนี่ยก็ตามไปไปพูดคุยด้วยไปสัมภาษณ์ด้วยเนี่ยนะคะ
ซึ่งเอาจริงคุณอาเสรีวัย หกสิบหก ปีเนี่ยก็กุมขมับเลยนะ คุณอาก็บอกกับเราบอกว่าไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าครูชลธีถือว่าเป็นครูเพลงที่นับถือเหมือนพ่อ
ดูแลรักใคร่กันมากว่าสี่สิบปีจะมาทำแบบนี้
เมื่อวานนี้ไปพบเจ้าหน้าที่ตามหมายเรียก
ที่สพเมืองจังหวัดลบบุรีค่ะ

ก็คือไปเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
บอกว่าระหว่างที่เดินทางมาช่วยงานบุญในวันพระใหญ่
ที่วัดพุทธอุทยานมาคบูชาอนุสร
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเนี่ยนะคะ
คือก็บอกว่าโอ้โหเครียดมากเลย
ตอนนี้นะคงมีแต่ธรรมะอย่างเดียว

แล้วก็นี่ค่ะเล่าให้กับคุณแจ๊กกะรีนฟัง
บอกว่าจริงแล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้น

ซึ่งครูชนละทีไปแจ้งความดำเนินคดี
กับคุณอาเสรีกรณีละเมิดลิขสิทธิ์เพลง
งงนะเพราะว่าเพลงที่อยู่ในช่องยูทูป
เพลงเนี่ยเป็นเพลงที่แต่งเอง
ส่วนอีกสามเพลงมีการซื้อลิขสิทธิ์แล้ว

ทีนี้คุณอาเสรีก็เลยงงไงว่าทำไม
ทำไมครูชนละทีถึงยังมาฟ้องได้
แล้วเมื่อปีที่แล้วก็แถลงข่าวชี้แจงไปแล้ว
เหมือนกับเรื่องมันจะเงียบหายไปแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
กลายเป็นว่ามีหมายเรียกมาอีกรอบนึง
แล้วถ้าเกิดว่าคุณอาไม่ไปพบเจ้าหน้าที่ก็คงจะโดนจับไง
ทีนี้คุณอาก็เลยตัดเพาะบอกว่าโอ้โหฟ้องมา
เรียกค่าลิขสิทธิ์ยี่สิบล้านเหมือนฆ่ากันให้ตายเลย

ก็นี่ไงถึงบอกเลยบอกว่าจะหาเงินที่ไหน
เอามาใช้ค่าลิขสิทธิ์ยี่สิบล้านเนี่ย

แล้วก็ศาสนาพุทธของเราเนี่ยก็พึ่งทางพี่พึ่งทางใจ

ก็คุยกันอยู่ดีไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเราเลยนะ
คุยกันแบบดีก็คุยกันงานวันเกิด
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเดือนกุมภานะฮะ
แกก็ไปงานเรา ไหนเราบอกว่ารักผมที่สุด
ผมไม่ได้ถือว่าเป็นเวรกรรมหรอกว่าแกอายุมากแล้วไง
โอ้โหนี่เรียกผมต้องยี่สิบล้าน
แล้วคิดว่าผมจะมีให้ไหมผมเสียใจมาก
เสียใจตรงที่ว่าโห
แกฆ่าเราเลยแต่เราอะพูดได้เลยนะว่าผมไม่ได้ผิด
แล้วผมจะผมเนี่ยจะบอกให้ฟังว่าผมจะแถลงข่าว

นี่ไงคะคือคุณอาบอกว่าเดี๋ยวจะตั้งโต๊ะแถลงข่าว
แล้วก็โชว์หลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของซื้อลิขสิทธิ์เพลง
พร้อมกับครูปุ้มอดีตภรรยาของครูชนละทีที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งด้วย
นักข่าวก็ถามนะบอกว่าอยากคุยกับครูชนละทีไหม
คุณอาบอกว่าคือผมไม่ได้เป็นคนแจ้งความร้องทุกข์ไง
ถ้าเกิดว่าผมไปติดต่อขอคุยก่อนมันเหมือนกับว่าผมเป็นฝ่ายผิด
คุณอาบอกแบบนี้แล้วก็เลยถามต่อว่า
แล้วพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาอะไรบ้าง
ซึ่งคุณอาก็บอกว่าพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา
ในส่วนของผู้เสียหายได้แจ้งเอาไว้แต่ขอไม่เปิดเผย
เบื้องต้นก็เอาหลักฐานต่างมายืนยันกับพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
ทีนี้คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราพยายามโทรศัพท์
ติดต่อสอบถามครูชนละที
เพราะว่าเราก็อยากรู้ไงว่าความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนี้เป็นยังไงบ้าง
แต่ปรากฏว่าไม่มีคนรับสายนะคะ
พอหลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จแล้วเนี่ยนะ
คุณอาก็คุณอาเสรีนะก็เดินไปดูแผงลอตเตอรี่
แล้วก็บอกแบบนี้บอกว่างวดหนึ่งมีนาคมนี้
ทีนี้นี่ค่ะช่างภาพของเราซูมเลยซูมเลย
วัดนี้ก็สร้างมาเก้าปีแล้ว ปี อ๋อ
แล้วลงเลขเก้ามาแล้วสร้างมาเก้าปี
นะครับเหรียญกระสาบปีสี่เก้า นะครับ ปีสี่เก้ารัชกาลที่
อะพี่ลองชิมดู ครับ อันไหนจะถูกกว่า
ยังไงล่ะ สรุปคุณเสรีเขาซื้อใบไหนเนี่ย
ก็เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้เขาก็พูดถึงแบบ

เมื่อกี้นะ ที่ลงท้ายเลขเก้าอะนะ ใช่
ใช่แล้วก็เห็นคุณแจ๊กกะลินที่แบบว่าจิ้มโทรศัพท์

ผมเชื่อพี่แจ๊คซื้อมาแล้ว

เดี๋ยวจะไปแซวคุณแจ๊กกะลีนคุณซื้อใบไหนมาคุณไม่บอกผมนะ
การซื้อลอตเตอรี่ก็เป็นที่พึ่งทางใจ

แต่ว่าเรื่องทางคดีเนี่ยเดี๋ยวรอทางคุณอาเสรีแถลงข่าว
น่าจะในสัปดาห์ที่จะถึงนี้เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีหนึ่ง
ขอบคุณล่ามผู้แปลภาษามือด้วยอาจารย์พระวันแสงสุนทรครับ